หลังเที่ยงคืนของวันที่สามกุมภาพันธ์ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ส่งสายลับเข้าไปเป็นนักท่องเที่ยวในสถานบริการนัวผับซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองบึงกาฬ
สถานบริการแห่งนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวรวมของเยาวชน วัยรุ่น ทั้งในพื้นที่และต่างถิ่น
น พี่คะเอาเบียร์ช้างขวดหนึ่ง เอาช้างเอาช้างขวดหนึ่งโต๊ะสิบเอ็ดนะ เบียร์ช้างขวดหนึ่งโต๊ะโต๊ะสิบเจ็ดน่าจะสิบเจ็ดอะที่พี่แยกโต๊ะหนูออกอะ เออโต๊ะสิบเจ็ดนะ เดียว
จากบทสนทนาจะเห็นว่าสถานบริการแห่งนี้ยอมจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักท่องเที่ยวหลังเวลาเที่ยงคืน
นอกจากนี้ยังพบนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นเยาวชน และหลังเวลาตีหนึ่งสถานบริการแห่งนี้ยังคงเปิดอยู่
ตอนนี้คนยังเดินเข้าเดินออก ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาที วันนี้เป็นวันที่สามกุมภาพันธ์
สองห้าหกศูนย์ สายลับ เข้าวันที่เข้าวันศุกร์ ยังมีคนเดินเข้าเดินออกแล้วก็ข้างในยังเป็น ดนตรี สด ผู้คนที่มาใช้บริการก็ ยัง อ๋อยังหนาแน่นนี่มึงชื่อมึง หมูกระทะอยู่ปะเนี่ย เข้าวันศุกร์มีคนเดินเข้าเดินออกเมื่อไหร่มึงจะปิ้งสัก ทีเนี่ย กูอายจนน้ำตาจะไหลแล้ว นะเนี่ย ดนตรีสด
จากข้อมูลของสายลับนำไปสู่การประชุมวางแผนของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดบึงกาฬ
เพื่อจับกลุ่มสถานบริการดังกล่าวในคืนถัดมาซึ่งก็ยังพบพฤติกรรมเดิมคือเปิดเกินเวลา
จากการตรวจสอบพบเป็นสถานบริการเถื่อนที่ไม่มีใบอนุญาต ซ้ำยังจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบมีสารเสพติดชนิดกัญชาพร้อมอุปกรณ์การเสพอีกจำนวนหนึ่ง และที่สำคัญคือสถานบริการแห่งนี้ปล่อยปละละเลยให้เยาวชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
วันนี้แปลกที่มีการตรวจบัตรค่อนข้างค่อนข้างเข้มงวดนะครับ สายลับบอกว่ามีเด็กออยู่หน้าร้านจำนวนมากนะครับ
เราก็รอเวลาดึกสักนิดนึงนะครับก็เริ่มมีการทยอยปล่อยเด็กเข้ามาบ้างนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดนะฮะขณะที่ไม่ทั้งหมดเนี่ยเราพบเด็กอยู่ถึง ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ
จากข้อมูลพบว่านัวผับเคยถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดบึงกาฬจับกุมมาแล้วเมื่อสามเดือนก่อน
โดยครั้งนั้นเจ้าของร้านได้นำใบอนุญาตประกอบการสถานบริการมายื่น แต่เมื่อตรวจสอบกลับพบว่ารายละเอียดต่างๆในเอกสารไม่ตรงกับความเป็นจริง
จึงถูกดำเนินคดีมาแล้วหนึ่งครั้ง
ส่วนความผิดในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแจ้งข้อหาหนักคือตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
รวมทั้งโฆษณาและขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมาย
และหลังจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬจะออกคำสั่งปิดสถานบริการนัวผับเป็นเวลาห้าปี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน